อีกเรื่องหนึ่งก็คือความไม่ประมาทคุณผู้ชมค่ะ
อยากให้ดูคลิปจากกล้องหน้ารถที่ถ่าย
พฤติกรรมของรถมอเตอร์ไซคันนี้หน่อยคุณบุ๊คคะ
เห็นแล้วหวัดเสียวเหลือเกินค่ะนะคะ

รถมอเตอร์ไซค์ก็พยายามจะซิกแซคติดไฟแดงเนี่ยนะคะ
พยายามซิกแซคไปข้างหน้าไปให้เร็วที่สุด
แต่ว่าการซิกแซคของรถมอเตอร์ไซคันนี้ทำแล้วแบบ
คนที่ร่วมทางหวัดเสียวไม่อยากให้ เกิดขึ้นจริงค่ะ ครับ

นี่อันนี้อันนี้ขามุดของจริง

คือเอามือทาบอกกันเลยทีเดียว

คนที่เห็นคลิปนี้ก็คิดเหมือนกันค่ะคุณบุ๊ค

เขาบันทึกภาพนี้เอาไว้เนี่ยเขาก็เลยไปเผยแพร่ค่ะ
วัยรุ่นที่ขี่รถมอเตอร์ไซคันนี้ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่แยกไฟแดงพระโต๊ะที่ตำบลหลังสวนอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร
ก็ต้องบอกว่าโชคดีที่ยังไฟแดงนานพอ
แต่ถ้ามันไม่ใช่อย่างที่คิดล่ะ คะมันก็คงจะเป็นที่เรื่องที่เศร้ามากๆทีเดียวครับ
เรื่องนี้ค่ะปรากฏว่าในโลกออนไลน์วิพากษ์วิจารณ์กันมากเลยทีเดียวนะคะเนี่ยค่ะ
ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาคนขับรถบรรทุกก็จะต้องเป็นคนที่รับเคราะห์นี้ไปด้วย
เพราะว่ามุมอับของรถใหญ่เขาไม่เห็นแน่นอนรถคันนี้เป็นรถบรรทุกน้ำมันค่ะ
คุณธินกรบุตรดีคำหรือคุณมะเดี่ยวบอกว่าเห็นคลิปนี้แล้วตกใจจริง
ทำไมใจกล้าขนาดนี้ไม่อยากให้ทำแบบนี้
หรือว่ามีคนทำตามแบบนี้ไม่อยากให้ทำเลยนะคะ

ว่าสิ่งที่เขาเจอเป็นแบบนี้แล้วฝากบรรดาน้องพี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ
อย่าทำแบบนี้เลยเพราะถ้าไม่อย่างนั้น
อันตรายถึงแก่ชีวิตแล้วคนอื่นก็เดือดร้อนด้วยค่ะ
ช่องประมาณนี้เขาทำไมกล้ารอด
ตรงนี้ก็จะเป็น กันหมากันหมานั่นแหละกันมอเตอร์ไซค์รอด
สมมุติว่าเขารอดไปแล้วเขามาเกาะตรงนี้ล้ม
แล้วข้างหลังก็จะเหยียบเตรียมตัวให้มูลนิธิมาเก็บใส่ถุงปุ๋ยได้เลยครับ

เนี่ยดู ช่องที่เขารอดอะดูดิ
โอ้โหรอดไปได้ยังไงคุณรอดแบบนี้อาจจะไม่รอด
คืออุบัติเหตุมันก็เกิดมาจากแค่ความคิดว่านิดเดียวไม่เป็นไรแป๊บเดียวไม่เป็นไร
แต่อันนี้อย่าทำเลยนะคะ
เพื่อความปลอดภัยของทุกคนบนท้องถนนนะคะ
ถ้ารถคุณไปติดอยู่ข้างในแล้วรถใหญ่เขาเคลื่อนพอดีเสร็จเลย